คุณผู้ชมครับแล้วข่าวต่อไปนี้นะ
วัยรุ่นอายุสิบหกปีนะครับ

แต่คุณผู้ชมอย่าดูเลยมันมันหวาดเสียวกันไป

และยังเอาปืนเจาะหัวแล้วถ่ายคลิปขู่จะประจานอีก
เรื่องนี้มีเรื่องราวคุณผู้ชมนี่ฮะทำไมหลายคันจังอะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ริมถนนย่านคลองแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
มอเตอร์ไซค์สี่คันครับเฝ้าเฝ้าเฝ้าเฝ้าผ่านไปนะฮะ
เป็นกลุ่มของผู้เสียหายสองคันที่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามแล้วมาประกบ
นะครับหลังจากนั้นเยาวชนอายุสิบหกปีครับคนขี่รถจักรยายนต์นะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลำลูกกาไม่รีบส่งได้ยังไงแขนเกือบขาด
นะครับแขนซ้ายเวอะอาการสาหัสนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้กันจอมพลังนะครับกับนายเออายุสิบหกเนี่ยนะกับคุณแม่
ไปที่สพลำลูกกาครับนะครับไปเร่งคดีหน่อยนะฮะ
นายเอคนเจ็บเนี่ยยอมรับบอกว่าหลังเกิดเหตุโอ้โหพี่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วล่ะเองโดนฟันแขนลึกขนาดนั้น
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมาถามว่าเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนทั้งที่พี่ดูดูตัวผมเนี่ย
ผมผมยาวขนาดนี้คือไม่เหมือนนักเรียนทั่วไป
และที่สำคัญคือผมไม่ได้เรียนพี่ผมมาหารายได้ทำงานช่วยครอบครัว
เล่าย้อนให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ในเอเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยายนมากับเพื่อนสองคันสี่คนออกจากซอยแถวบ้านจะไปเติมน้ำมัน
สักพักกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมาสองคันสี่คนเหมือนกันพอดีกันเป๊ะเลย
นี่คุณผู้ชมเราทำภาพให้เห็นเหตุการณ์ จากนั้นก็ขี่มาประกบข้าง
กลุ่มนายเอเห็นท่าไม่ดีบิดหนีครับแต่กลุ่มคนก่อเหตุไล่ทันฮะ
ไล่มาทันใช้มีดฟันเข้าที่หลังของเพื่อนคนหนึ่งนะครับหนึ่งครั้ง
แล้วจากนั้นก็ลงรถมาไล่กระทืบกลุ่มของนายเอแบบไม่ยั้ง
แล้วตะโกนถามว่า มึงเรียนไหน นายเอบอกว่าไม่ได้เรียน มึงเรียนไหน
ไม่ได้เรียนก็ไม่หยุดนะแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่หยุดครับเข้ามา ฟันที่
แขนในเอจนเกือบขาดเนี่ยครับคุณผู้ชม แค่นั้นยังไม่พอนะ
มีการเอาปืนจ่อหัวด้วยแล้วบอกว่ากูไม่ยิงมึงก็บุญแล้ว
ประกาศศักดาเหลือเกินจำไว้นะกูเด็กช่างแล้วก็หนีกันไป
บอกว่าอย่าผมไม่ได้เรียนอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่เขาก็ลุมต่อยถ่ายคลิปเอาปืนเจาะหัวอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนนั้นเป็นยังไงจังหวะที่เอาปืนจ่อหัวเขายังไง เขา

ผมครับ อืม นี่โกรธแค้นอะไรกันมามันถึงมาทำอะไรกัน ใช่ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจเพราะผมก็ไม่เคยไปมีเรื่องมีอะไรกับใคร
คุณผู้ชมเรื่องนี้เดือดร้อนถึงแม่

ลูกตีลูกถูกฟันตกงานได้ยังไงคุณผู้ชม
แม่ของเด็กเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุก็พาลูกชายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จากนั้นก็ไปแจ้งความตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะ
ผ่านมาสิบวันแล้วคดีไม่คืบเลยส่วนพยานหลักฐานเนี่ย
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดแม่เองก็ต้องไปขอจากชาวบ้าน
ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับมาแล้วที่ผมบอกว่าแม่ตกงาน
แม่ต้องลางานไปโรงพักบ้างลางานไปโรงพยาบาลไปดูลูกบ้าง

ตามคดีให้ลูกไงวิงวอนเลยตำรวจจ๋าช่วยหน่อยช่วยแม่หน่อย
ติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตอนนี้อยู่อย่างหวาดระแวงครับ
ท่านผู้กำกับการสพลำลูกกาออกมาโอ้ย
ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้นิ่งนอนใจรู้แล้วนะ
ผมสั่งไอ้ชุดสืบสวนไปตอนนี้รู้แล้ว
กลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัย อาจจะเชื่อมโยงกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุในพื้นที่
แต่ต้องเข้าใจด้วยตำรวจรวบรวมหลักฐานอยู่
แล้วเดี๋ยวจะขอหมายจับต่อไปครับ